พูดถึงเรื่องเวทีนางงามและอีกหนึ่งเรื่อง ที่ฮือ ฮากันเหมือนกันแม่ เออเดี๋ยว
ก่อนหน้านี้เขามีการประกาศขายไปแล้วไง

คนก็คิดว่าเอ๊ะจะเป็นฝั่งเอเชียหรือเปล่า
เป็นประเทศที่เขาชอบนางงามหรือเปล่า
วันนี้ตายแล้ว
ได้โพสต์ภาพที่แคปจาก
เอเจนซี่ชื่อดังกล่าวบนเวทีประชันขาอ่อนอย่างแคปชั่นว่า
เรื่องที่มีข่าวว่าบริษัทเนี่ยจากประเทศไทยเข้ามาซื้อกิจการ

ดูสินี่เขาลงอย่างนี้นะเออ
เท่าที่ทางเพจทราบนะตอนนี้
คือน่าจะมีการซื้อขายกันไปที่เรียบร้อยแล้ว

ด้วยเหตุผลทางกฎหมายส่วนทีมงานก็ยังเหมือนเดิม
อย่างน้อยๆ ในเวลานี้ยังเหมือนเดิมอยู่
ตอกย้ำว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงเจ้าของเท่านั้น
แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นบริษัทไหนที่เข้ามาซื้อ
และจะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่
แววมาว่าอาจจะ

เมื่อวันนี้คนถามไง

เพราะเขาส่งมีมีที่เข้าคาดิเดตมีอันใครบ้างอะ

มีพี่ปุ๋ย อ่าอันหนึ่ง พี่ปุ๋ยพรทิพย์เพราะว่าพี่ปุ๋ยไซมอน มาดามปุ๋ยอย่างเงี้ยเหรอมาดามปุ๋ยมาดามแป้ง อ่า แล้วก็อาจจะมีเจ้าของ
นี้หรือเปล่า เพราะว่าที่ก็แต่หลายคนบอกเอ๊ะเพราะอ๋อมันมีอีกอันนึงคุณแม่ ที่ข้อมูลที่บอกว่าเคยอยู่ในวงการกีฬาไง อ่าใช่มีคำ เออเขาบอกว่าคนเนี้ยเขาเคยอยู่ในวงการกีฬา อยู่ในวงการกีฬามา แต่อีกคนหนึ่งที่แม่บอกก็น่าสนใจ ก็มาดามแป้งไง นั่นก็คุณแป้ง อ๋อ ก็คนคนนั้นก็เคยอยู่ในวงการกีฬาเพราะ
เคยซื้อลิขสิทธิ์เกี่ยวกับพวกกีฬากอล์ฟเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีนักข่าวที่อ่านข่าวกีฬามาด้วย อ๋อ พี่แดง คุณแดง คุณแดง ก็นั่นแหละเขากำลังเขากำลังหาข้อมูลกันอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ถ้าเกิดสมมติว่า มา
เจ้าของเปลี่ยนมือเจ้าของเป็นคนไทย มันเกินแล้วอายุแต่เขาบอกอายุอายุแม่เกินแล้วแต่ถ้าเกิดแม่ยังอายุอยู่ในในเกณฑ์นะแม่ประกวดได้ถ้าแม่มีลูกมีผัวแล้วเพราะเขา ฉันประกวดได้ไหมถ้าเป็น คนไทย
เปลี่ยนกฎใหม่ว่ามีลูกมีผัวประกวดได้ แต่ความรู้สูงค่ะ แต่อายุเราเกินแล้วค่ะแม่แต่อายุเราเกินแล้ว อ๋อเหรอ แต่เตี้ยสิ สู้นะ ไหม ไม่ประกวดเด็กก็ตายหมดแล้วสิ ทำไมอะเราชนะเหรอ ทำไมอะแม่ไปตายบนนั้น แม่แม่แม่
ดังแล้วแม่อยู่วงการมาสี่สิบกว่าปีแล้วนี่โอ้โหประสบการณ์แม่เยอะ
สนุกไงแต่เตี้ยไม่ได้หรอก แม่ไปมิสแกรนด์
มิสแกรนดีกว่ามันเป็นมิสแกรนิต หินเหรอ มิสมิสแกรนมามา
ใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา